แทนนะครับผู้ปกครองนะครับในฐานะพ่อคนหนึ่งนะครับของลูกนะครับ
ผมก็ภูมิใจนะครับที่ทุกคนนะครับ ออกมาอย่างปลอดภัย
ไม่มีบาดเจ็บไม่มีอะไรที่ว่าทำให้น้องเขาเสียหายนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมภารกิจครั้งนี้ถือว่าความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศครับผม
สุดท้ายเราก็นำน้องๆออกมาได้ครบนะครับทั้ง สิบสาม ชีวิต
รวมทั้งหน่วยซิลที่ไปอยู่กับน้องๆอีกสี่คนกลับมา
อย่างที่พวกเราได้เห็นกันเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ภารกิจตรงนี้ถือว่ายากมากนะครับก็ยากจริง
ทีมซิลกับทีมดำน้ำขอผมแค่ว่า ให้สูบ
ให้สามารถที่จะเงยหัวมาหายใจได้ เขาพร้อมที่จะปฏิบัติการทันที
จนถึงวันที่เราประกาศดีเดย์
สภาพน้ำในโถงหนึ่ง สอง สามแทบจะไม่มีคือมีนะแต่แทบจะไม่มี
และจุดอื่นหลายจุดที่เป็นจุดตอนกลางของการที่ต้องนำน้องเขาออกมา
เราสามารถที่จะโผล่มาหายใจได้นะครับ
เราสามารถที่จะมีที่แห้งบางจุดที่พอยืนขึ้นมาเปลี่ยนถังอากาศได้
เมื่อวานนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ น้ำก็เติมเข้ามาในถ้ำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในระหว่างที่เรารอ
น่าจะเป็นการถอดบทเรียนฉบับสมบูรณ์ฉบับเต็มเนี่ยนะคะ
คือระหว่างนี้มีความรู้จากหลายท่านที่อยู่ที่หน้างาน
จะมาคุยให้เราฟังแม้กระทั่งความยากลำบาก
บรรยากาศที่เจอตลอดสิบกว่าวันที่ผ่านมา
สำหรับการช่วยชีวิต สิบสาม ชีวิตออกมาสำเร็จนะคะ
และวันนี้สองท่านไม่เคยเจอกันนะคะคุณผู้ชม
หมายถึงว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ไปปะกันที่เชียงรายด้วยภารกิจนี้
แล้วตอนไปแรกก็ไม่เคยเจอกันมาเจอกันเอาวันหลังค่ะ
แล้วก็มาเจอกันอีกทีในรายการถามตรงทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ
อาจารย์ชัยพรมาคุยกับเราอยู่สองครั้ง

อาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์บ้างหลังติดต่ออาจารย์ไม่ได้เลยนะคะ

แล้วก็กลับไปก็ไปทำภารกิจของตัวเอง

จนกระทั่งวันนี้สองท่านมานั่งในรายการของเรานะคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำในฐานะนักธรณีวิทยานะคะ
อาจารย์ชัยพรสิริพรภัยบูลและนักภูมิศาสตร์
แล้วก็เคยเข้าไปสำรวจถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายมาก่อนหน้านี้นะคะ
คุณอนุกูลสอนเอกสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

แต่ข้อมูลส่งถึงกันก่อนด้านนั้นแล้วใช่ไหมคะ

นี่ค่ะขอเอายับไปนิดนึงนะคะ

คือดิฉันเอาภาพนี้มาให้เราดูกันอีกครั้ง
เพราะว่าตอนนั้นมันก็โล่งแบบนี้เลย
ตอนที่เราทราบข่าวนี้ครั้งแรก

มีปักหมุดทีละช่วงทีละช่วงเหมือนนักสำรวจถ้ำ

อันนี้ที่เอามาให้ดูคือจะบอกว่ามันมีหลายทฤษฎีมาก
ตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นข่าวเลยว่าเด็กอยู่ตรงไหน
แรกนี่ไม่มีใครคิดนะคะว่าเด็กจะเกินจุดนี้เข้าไปค่ะคุณผู้ชม
เพราะแค่นี้เนี่ยคือเกินจุดที่คาดการณ์แล้ว
คือถ้าเอาตั้งแต่ปากถ้ำเข้ามาเนี่ยนะคะมาไม่ถึงตรงนี้นะคะ
ที่เจ้าหน้าที่วรรณอุทยานแนะนำให้เที่ยว
คือขนาดชุดสำรวจที่อาจารย์ชัยพรไปกับอาจารย์นาสุดา

อาจารย์ยังบอกเลยว่าตอนนั้นที่เข้าไปสำรวจ
ทำงานทางวิชาการนะคะต้องมีเจ้าหน้าที่ประกบเข้าไป
และเข้าไปก็น่าจะอยู่แค่ตรงนี้แหละ
แล้วใครจะไปคิดว่า สิบสาม คนจะเกินตรงนี้เข้าไป
แต่พอข่าวออกมาเรื่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณอนุกูลมีหนึ่งทฤษฎีที่บอกว่า
คิดว่าน่าจะเลยเข้าไปลึกมาก

ในขณะที่อาจารย์ชัยพรมีอีกหนึ่งทฤษฎีอาจารย์บอก
น่าจะอยู่ประมาณกลาง

โฟนอินกับรายการเรานะคะอดีตประหลัด
ท่านบอกว่าผมว่าไม่น่าใช่หาดพัทยา

น่าจะเลยไปอีกและอาจจะถึงท้ายถ้ำ
ซึ่งอันนี้เป็นแค่สองสามท่านที่คุยกับเรา
นอกจากนั้นในพื้นที่คงมีหลายทฤษฎี
ว่าตกลงหมูป่าอยู่ไหนใช่ไหมคะ

ที่มั่นใจเนี่ยคิดว่าเด็กอยู่ไหนคะ?

เพราะว่าเลยส่วนของโถงสามที่ซิลอยู่

ซึ่งในช่วงมิถุนาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรอดเข้าไป
เพราะว่า มันจะเต็มถ้ำหมดฮะน้ำเต็มถ้ำเพราะอะไรคะ

ส่วนปลายหินถล่มเนี่ยมันจะเป็นรูปตัวยู
แล้วเวลาถ้าคุณจะเข้าคุณจะต้องมุดน้ำเข้าไป

ก็คือเขาบอกเขาเจอรองเท้าที่สามแยก
ซึ่งปกติแล้วเวลาคนเข้าถ้ำนะฮะ
เขาจะไม่สามารถประมาณระยะทางได้ อ่า

โถงสามของเขากับที่เราจินตนาการมันเหมือนกันไหม

บอกว่าเราอาจจะใช้หน่วยกับคำเรียกไม่เหมือนกันสำหรับทำ
ถูกต้องครับ แล้วก็จนกระทั่งแวนส์มายืนยันว่า
โอเคสามแยกคือตรงนี้เขาเจอรองเท้าตรงนี้

เราก็เลยมองโฟกัสไปตรงที่
พื้นที่ที่เขาน่าจะอยู่ที่ได้เป็นโถงแห้งซึ่งตรงนี้
ส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างถ้ำตอนที่มีน้ำอยู่ในถ้ำเนี่ย

เพราะว่าปกติแล้วนักสำรวจจะเข้าช่วงหน้าแรง

เพราะฉะนั้นข้อมูลในถ้ำทั้งหมด
ที่ตรงไหนสามารถอยู่รอดได้ตรงไหนน้ำเต็มถ้ำ

เราได้แค่คาดการณ์ว่าเขาน่าจะอยู่ช่วงไหน

นะครับเพราะว่าส่วนนั้นจะเป็นช่วงที่แคบที่สุด ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือจังหวะที่คุณอนุกูลเล่าเมื่อสักครู่นี้
คือแปลว่าเกินคาดไปตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะตอนแรกไม่คิดว่าจะเลยมาถึงสามแยกซะด้วยซ้ำ

อาจารย์บอกเราในช่วงถัดมาแล้วนะคะ

อาจารย์ไปเอามาจากไหนคะข้อมูลนะคะ คือคือผมดูตรงผมรู้ว่าตรงนี้มันมันน้ำท่วมแน่ๆนะครับแล้วก็จะที่จากข้อมูลจาก
ซิลบอกเจอรอยเท้าอะไรลายมือนะฮะตรงนั้นแล้วผมก็มาดูวิเคราะห์ละเอียดขึ้นไปมันมีโถงแยกต่างๆอีกพวกนี้พวกนี้จะเป็นจุดที่น้ำหรือ ที่มันไหลมาด้านบนแล้วพาดิน
พาทรายมาทำให้เกิดกองดินได้หรือมีหินถล่มได้เพราะฉะนั้นผมจึงเลยมั่นใจว่าจะต้องมีที่สูงที่
ให้เขาอยู่พ้นน้ำได้ก็เลยคิดว่าน่าอยู่ตรงนี้
แล้วก็ทราบข้อมูลว่าช่วงนี้น้ำมันไหลมาทางนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ประมาณว่าน่าจะอยู่ตรงนี้
ทีนี้เรียนขอมาถึงอีกทฤษฎี
ซึ่งคุณอนุกูลก็เคยพูดไว้เช่นเดียวกันกับที่แขกรับเชิญนะคะ

บอกว่าท่านเคยเข้าไปสำรวจกับเพื่อนตั้งแต่สมัยท่านกำยำแข็งแรงกว่านี้
ท่านบอกว่าเผลอจะไปอยู่ถึงปลายถ้ำ
เหมือนที่คุณนุ๊กคิดว่าว่าผมก็คิดว่าเผลอจะไปถึงปลายถ้ำ
แต่นั่นคือทำลายทุกอย่างที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้แล้วนะคะ
เพราะไม่มีใครคิดว่าจะเลยจากตรงนี้เข้ามา ใช่ครับ

ไม่มีใครเคยมาถึงตรงนี้
ทำไมเราถึงมีทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าเด็กจะไปถึงปลายถ้ำคะ
จากข้อมูลที่ผมรู้มาพอเข้าพื้นที่ไปแล้วนะ
เรารู้ว่าเด็กกลุ่มนี้เขาเคยเข้าถ้ำหลายครั้ง

ใช่ครับเขาเคยเข้าไปสมมุติวันนี้เข้าไปสักสองกิโล เวลาไม่พอถอยกลับมา
ครั้งหน้าเลยจากจุดที่เขาเข้าอีกเขาบอกมันน่าจะเข้าไปได้นะ
เขาก็เข้าไปลึกกว่าแล้วถอยมาเพราะฉะนั้นเอ่อ
หนึ่งคือความประสบการณ์ในการเดินถ้ำ
ถ้ำนี้ของเด็กมีเยอะนะมีสูง
สองก็คือ เขารู้เส้นทางในถ้ำเพราะเขาเข้าออกบ่อย
ยิ่งเขาเข้าออกบ่อยเท่าไหร่ speed ในการเดินก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้าไปแล้วอาจจะเป็นจังหวะที่น้ำยังไม่ท่วม
แต่พอเขาถอยออกมาปรากฏว่าน้ำฝนตกน้ำมาแล้ว
ก็เลยจำเป็นต้องหนีซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าส่วนปลายถ้ำเนี่ยน่าจะสูงกว่า
เพราะจากแผนที่ถ้ำเนี่ยเขาสรุปมาว่าถ้ำนี้มีความต่างระดับประมาณ แปดสิบห้า เมตร
จากปากถ้ำถึงส่วนในสุด ซึ่งมันเป็นส่วนท้ายของถ้ำ
ผมก็เลยเชื่อว่าด้านท้ายถ้ำเนี่ยพื้นที่มันจะสูงขึ้น
มีความลึกอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร พอเราคำนวณระยะจากปากถ้ำสูง สี่ร้อยสี่สิบหก
เราก็เลยเข้าใจว่าโอเค ในถ้ำนี้นะฮะมันจะลาดจากด้านท้ายถ้ำมาหาปากถ้ำ
แปลว่าตรงท้ายสูงกว่าข้างหน้า ใช่
ซึ่งเขาถ้าเขาชินกับถ้ำแล้วเขาหนีมานะฮะส่วนท้ายถ้ำเป็นส่วนที่น่าจะมีส่วนที่แห้งมากขึ้นซึ่งมีโอกาสรอดชีวิต
ซึ่งสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเด็กกลุ่มนี้ผมว่าจะนำเข้ามาในเส้นทางส่วนท้าย ค่ะ
อาจารย์ชัยพรค่ะจากข้อมูลชั้นหินธรณีวิทยาหรือเท่าที่อาจารย์รวบรวมกลับมาแล้วด้วยเนี่ย
ตกลงมันเป็นไปได้เหรอที่เด็กสิบกว่าคนจะไปถึงท้ายถ้ำได้
ทั้งที่นักสำรวจอย่างละเอียดยังไม่เลยตรงนี้เลยค่ะ
ตอนนี้ฝนมันตกขนาดตรงนี้ยังท่วมตรงนี้น้ำมันมาจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นหลายจุดจะท่วมเขาเขาจึงติดไปต่อเนื่องไม่ได้นะครับ อืม
โถงถ้ำจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมีโอกาสเกิด หินถล่มมาอย่างนี้ รวมทั้งน้ำที่ไหลจากข้างนอก
เหมือนแปะเป็นตะกอนไว้พิงผนังถ้ำเหรอคะ

คือทุกความรู้เท่าที่ทุกคนมีประสบการณ์นะครับ

แต่อันนี้สรุปถ้าผิดบอกนะคะ
แต่อย่างหนึ่งที่น่าจะบอกได้มาก

และสองไปเจอเจ้าของข้อมูลตัวจริง

สำคัญนักแลใช่ไหมอาจารย์ ใช่ครับ ใช่ใช่

ข้อมูลเรื่องถ้ำเรื่องข้างในถ้ำเป็นยังไง
คืออย่างหลายจุดเนี่ย
ชาวบ้านเคยเข้าไปข้างในแล้วเห็นแสงก็มีบางจุด

ซึ่งเราเราก็พยายามหาจุดนั้น
จะเข้าเป็นบางเวลาเป็นบางทีแค่ไม่กี่นาทีก็มี
เพราะว่ามันช่องแค่ดวงอาทิตย์ผ่านมา

เหมือนในหนังล่าสมบัติโซโลมอนเลย
มีถ้ำถ้ำหนึ่งนะเราเห็นแสงจาง
เป็นลำลงมาแล้วอันนี้มัน อาจจะอยู่แค่สักสิบนาทีแล้วก็หาย สนิท แล้วก็หายมันจะเป็นอย่างนั้น โอ้มันก็สำคัญเลยสิถ้าชาวบ้านบอกว่า เคยเห็นแสงด้วยอาจารย์
เพราะฉะนั้นเราเลยไปตะลุยหลังคาถ้ำ
เป็นที่มาของการหาปล่อง

ว่ามันลึกประมาณตรงไหนนะ
เห็นแสงลงมาชาวบ้านเคยเข้าไปถึงไหนนะ
คิดว่าเด็กอยู่ตรงไหนนะคือละเอียดขนาดนี้ไหมคะ
ก็อย่างคร่าวแล้วอย่างกรณีที่ผมไปวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ผมก็ไปเจอจุดนั้นแต่ว่าถ้ำบางถ้ำเนี่ยมัน
มันปล่องมันอยู่บนสโลป
สิ่งที่เคยเห็นในอดีตอาจจะแค่สิบปีเนี่ย
หินมันถล่มมาปิด ผมตัวนี้ตัวนี้ผมผม มุดเข้าไปประมาณสักเก้าสิบเมตร อ่ามันคอลับปิด แล้ว อ๋ อ
แล้วเจอช่องที่เล็กกับตัวผม ผมเลยไปต่อไม่ได้
อันนี้คือจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นแสงเหรอคะ
แถวนั้นแต่ไม่ทราบตำแหน่งใกล้กันที่เขาจำได้
แล้วหลังจากนั้นนะมีคนตัวเล็กอีกคนหนึ่งทีมงาน
ของใครไม่ทราบเนี่ยเข้าไปสำรวจหลังจากผมออกแล้วเขาเข้าไปสำรวจ
แล้วจู่ก็ไปมีเสียงตะโกนฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ปรากฏว่ามันเชื่อมไปถึงพื้นร่องเขา
ก็เลยตะกุยออกมาตะกุยหินอะไรออกมา
มีโพงจริงมีถ้ำเรากะว่าจะลงไปแล้ว

ถ้าลงไปเสี่ยงมากที่จะหินถล่ม

ได้ อ๋ออ๋อ แปลว่าลงปล่องเดียวกัน

โทษนะคะคืออาจารย์ก็เป็นคนตัวกระทัดแล้วนะกระทัดรัดแล้วนะ
คือมันลงไม่ใช่ลงธรรมดามันเอียงด้วย

คือเพราะฉะนั้นความเสี่ยงต่อให้เจอปล่อง
ก็ต้องระวังว่าถ้าจะกระเทาะหรือกระแทกหรือเจาะลงไป
ไม่รู้จะไปเปลี่ยนอะไรในถ้ำอันนี้ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ

ค่ะการที่สำรวจไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งดอยผาหมี
คือเลี้ยวขวาไปกับเลี้ยวซ้ายที่น้องอยู่เนี่ยนะคะ
คือมันมีความหวังบ้างไหมเล่าให้ฟังได้แล้ว
เพราะตอนนี้สิบสามชีวิตออกมาแล้วมันมีความหวังบ้างไหมคะ
มีความหวังบ้างไหม คือตอนแรกสมมติฐานที่เรามองฮะ
ก็คือเราให้น้ำหนักไปเด็กจะอยู่เลยกลางถ้ำไปแล้ว
ซึ่งระยะทางในการเข้าฮะ ก็คือถ้าเราเข้าไปจากด้านหน้า
เราจะยากมากเพราะว่าหนึ่งคือกระแสน้ำมันไหลสวนออกมา
ซึ่งการดำน้ำเนี่ยสปีดมันจะช้ามาก แล้วมันลำบากมาก
หาเส้นทางรอยแตกหินลงไปแล้วก็มันเป็นชั้นที่มันบางที่สุด
เพราะปกติส่วนอื่นด้านหน้านะฮะความหนาของชั้นหินนะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ เมตร
ซึ่งมันหนามากการที่มีปล่องเชื่อมลงไปข้างล่างเนี่ย
มันเป็นไปได้น้อยมากแล้วเรามาเลยโฟกัสที่ด้านท้ายถ้ำ
ด้านใต้ เพราะว่าส่วนของชั้นหินที่หนาประมาณ ห้าสิบ เมตร
หรือร้อยเมตร ไม่เกินนั้น ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดรอยแตก

คุณผู้ชมคะสำคัญมากเลยนะคะนี่เป็นที่มาของทำไมเราไม่เจออาจารย์ชัยพรอีกเลย
และไม่ได้ไม่ได้คุยกับคุณอนุกูลอีกเลยเพราะเขาไม่ได้ดูแค่หาปล่อง
คือต้องไปดูด้วยว่าจริงแล้วโดยธรรมชาติที่นั่นชั้นหินที่บางอยู่ตรงไหน
แล้วถ้าเจาะสมมุติต้องเจาะวิธีการเจาะต้องเจาะแนวไหน
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะคืออาจารย์ชัยพรเคยคุยกับเราผ่านสายโทรศัพท์บอกว่าท้ายถ้ำเนี่ยมันเป็นลักษณะของหินถล่ม
คุณผู้ชมใจชื้นเลยคือถ้าหินถล่มถ้ามันถล่มได้เราต้องแงะมันออกได้สิ
แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วถ้าคิดจะเจาะนะคะห้าร้อยเมตรก็เคยเจอได้ยินตัวเลขนี้ใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าหน้างานตอนนั้นคุยกันว่ายังไงไอ้เรื่องปล่องเนี่ยถ้าเจอจริงๆอะจะเจาะลงไปไหมสักครู่ค่ะ

คนที่อยู่เบื้องหลังคือทีมสูบน้ำ

ขอให้ตบมือให้ทีมสูบน้ำด้วย ค่ะ ขออนุญาตแปลก่อนนะคะ น้องๆหลายๆ
ท่านถามผมว่า สูบน้ำเท่าใดถึงจะเหมาะสมที่จะปฏิบัติการ ที่ผมเคยตอบผมไม่รู้จะตอบยังไง
น้ำหมด แต่จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้
ทีมซิลกับทีมดำน้ำขอผมแค่ว่า
ให้สามารถที่จะเงยหัวมาหายใจได้

จนสุดท้ายสูบยังไงก็ลดทีละเซนทีละเซนทีละเซน
จนทีมซิลบอกว่าไม่ไหวแล้วรอไม่ไหว
เอาขวดอากาศไปวางโรยแล้ว
แล้วสามารถว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องขาแตะพื้น

เป็นหลาย ๆ ชั่วโมงได้ต่อเนื่องกันนะครับนี่คือศักยภาพของทีม diver
ของ International Diver กับทีมของซีลของเรา

แต่อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมต้องดีที่สุดในการปฏิบัติงาน

จนถึงวันที่เราประกาศดีเดย์ สภาพน้ำ ในโถงหนึ่ง สอง สามแทบจะไม่มี

และจุดอื่นหลายจุดที่เป็นจุดตอนกลางของการที่ต้องนำน้องเขาออกมา
เราสามารถที่จะโผล่มาหายใจได้นะครับ
เราสามารถที่จะมีที่แห้งบางจุดที่พอยืนขึ้นมาเปลี่ยนถังอากาศได้
นั่นคือเราต้องตัดสินใจแล้วว่าเรามีความพร้อมอย่างนี้เราจะทำหรือไม่
ทีมสูบน้ำสำคัญทั้งทีมสูบน้ำในถ้ำ
ที่วันสุดท้ายที่ผมบอกกับพวกเราว่า ศุกร์กับเสาร์ลดมา สามสิบแปด เซนในบางจุด

และทีมสูบน้ำที่สูบข้างนอก ที่พร่องน้ำลงไป
ประมาณเกือบหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เยอะมากเพื่อพร่องออกไปทั้งหมด
ท่านเชื่อไหมครับว่าน้ำที่อยู่ในถ้ำ ที่กดดันน้องเขาอยู่นะฮะ
รวมทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าลูกบาศก์เมตร
เราสามารถพร่องออกไปแต่ขณะเดียวกันก็เติมเต็มเข้ามา
แต่ละวันแต่ละวันจะมีน้ำเข้ามาประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะครับ
ทางกลุ่มที่ทีมที่ไปเบนน้ำทำฝ่ายทำกั้นน้ำก็ตาม
จะเบนออกได้หมื่นกว่า ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติม
แล้วผมเรียนว่าเราก็โชคดีนะฮะ
เมื่อวานนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ
น้ำก็เติมเข้ามาในถ้ำ เข้ามาลึกมากเหมือนกันนะครับ
ทำให้ภารกิจถ้าถ้ายังล่าช้าอีกวันสองวันนะครับ
จะทำให้ผลิตยากกว่านี้เยอะ คุณผู้ชมคะ
สิ่งที่ผู้ว่าพูดหรือจริงแล้วโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานพูดมันมีหลายข้อมูลที่ต้องต่อยอด
แล้วก็มีอีกหลายประเด็นทีเดียวที่อาจจะต้องรอเวลา

แต่เอาอันนี้ที่เราพอจะเล่าให้ฟังกันได้ก่อน อย่างที่ผู้ว่า

แต่มันต้องมากพอที่เราจะพาหมูออกมาได้

คือนอกระหว่างที่สำรวจโพรงไปด้วย
อาจารย์ต้องไปช่วยเขาคิดเบี่ยงทางน้ำ

จริงถ้ำนี้มันลอดใต้เขาเรียกอะไร

แต่ว่าใต้ลำทานใต้ห้วยที่ว่า
มันมีรูพุนมีโพงมีถ้ำมี

น้ำมาจากไหนได้บ้างคะ อ่าโอเคนะ

หลังคาถ้ำจะมีรอยแตกในแนวดิ่งมากบางที

ครั้งแรกห่างกันไม่กี่ชั่วโมง

อันที่สองก็คือน้ำจากด้านเหนือกับด้านใต้ที่ผ่านระบบถ้ำโดยตรง

กับฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันตกเนี่ย
มันจะมีหินหินแกรนิตซึ่งเป็นหินทึบน้ำ
ที่ติดอยู่กับตัวถ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
รอยต่อระหว่างหินสองชนิดเนี่ย

จุดที่น้ำจะไหลเข้าไปได้มาก อาจารย์คะคือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยเป็นถ้ำเขาหินปูน หินปูนครับ
ที่เขาติดคือไปทางด้านหลังคือถ้าเราหันหน้าเข้าหาถ้ำเนี่ยนะคะติดไปทางด้านหลังเนี่ยคือหินแกรนิต หินแกรนิต

คือลักษณะว่าถ้าตรงนี้จะเป็นหินแกนิตนะ

แต่ว่าตรงนี้หินปูนมันมีรอยแตก

อ๋อคือเป็นธรรมชาติ
เป็นถ้ำที่ต้อนรับน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ศึกษาทั้งส่วนที่เรียกนอนคาร์ดกับคาร์ดให้ได้

เพราะว่าด้านหลังที่ติดกันคือพี่เขาไม่เอาน้ำเลยแกรนิต
หลายส่วนมันกลายเป็นหินอ่อนไปแล้ว
เพราะว่ามันถูกความร้อนจากหินแกรนิต

แล้วมันมีผลยังไงคะ

แปลว่าน้ำตกลงแปลว่าว่ามันจะมีผลต่อน้ำยังไงอาจารย์คือน้ำจะถูกกักไว้ นาน จะเกิด
เกิดโพรงถ้ำได้น้อยกว่าหินปูนทั่วไป

ตกลงตกลงยังไงตกลงดีดีหรือไม่ดี ในภาพรวมอะ
ภาพรวมเปรียบเทียบมันมันแข็งกว่าหินปูนแล้วก็เนื้อแน่นกว่า
จะเกิดถ้ำจากการละลายได้ช้ากว่า
ตัวมันจะมีรอยเลื่อนในแนวใดแนวหนึ่งโดยเฉพาะตรงนี้เหนือใต้และก็แนวที่ตัดขวาง

เสียงเป็นแบบ เดี๋ยวนะอาจารย์เอางี้ดีกว่า

คือนี่คือสิ่งที่เจออยู่สำหรับทีมช่วยเหลือ

แล้วตอนที่อาจารย์ขึ้นไปโดยสภาพแล้ว
มันสามารถจะทำอะไรกับน้ำจากภายนอกค่ะ

นี่แหละคือน้ำที่มันเข้าไปในระบบถ้ำ

เราก็ข้ามเราผันน้ำข้ามรูมุดเหล่านั้นไป
คือ ผ่านถ้ำไปก่อนตอนนี้ผ่านถ้ำไปก่อนเดี๋ยวช่วยเด็กก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ
เหมือนเรามีถนนแล้วมีซอยเขาแวะไปร้านอะไรซะก่อน

ให้ทานไว้ก่อน ทำนองนั้น ขอช่วยหมูป่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาคืนมา ให้
ซึ่งคุณอนุกูลเองก็ภารกิจใหญ่เรื่องนี้เหมือนกันเรื่องน้ำ ใช่ครับเรื่องน้ำ

คือ ตอนตอนที่ผมได้รับติดต่อมาอาจารย์อาจารย์พันนีสั่งให้ผมภารกิจแรกสำคัญที่สุดคือ
จะต้องไปลดอินเล็ตน้ำเข้าถ้ำให้ได้
Inlet น้ำ Inlet ก็คือน้ำจากบนภูเขาที่ไหลเข้าไปในระบบถ้ำ อ่า
บอกว่าภารกิจแรกที่ต้องไปคือคุณต้องหาจุดน้ำมุด ให้เจอแล้วก็ปิดมันให้หมด
จุดน้ำมุด จุดน้ำมุดที่ซึมจากทางด้านทิศตะวัน
ฮะ ด้านหลังถ้ำ ด้านหลังถ้ำใช่
ปิดคือตอนนี้เรารู้ว่ามันมีห้วยหลักมีห้วยหลักแล้วมีหลุมยุบอยู่ข้างบน
คุณจะต้องหาให้เจอว่าจุดไหนที่น้ำมุดลงเยอะที่สุด
คุณต้องไปปิดบล็อกอิเล็ตให้ได้ถึงจะเริ่มการสูบออก
แล้วไปปิดยังไงอะไรเรียกว่าปิดคะ
ก็คือการเปลี่ยนทางน้ำนะครับ เพิ่มอัตราการไหลให้เร็วขึ้นเพื่อลดการซึมลงด้านล่าง อ๋อ

หรือว่าปิดเลยบล็อกไม่ให้มันลง
ทั้งสองท่านทำอยู่คือทำด้านนอกถ้ำ
ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เข้าถ้ำ
ถูกต้องลดลดปริมาณน้ำที่ไหลเข้าถ้ำให้เหลือน้อยที่สุด

เพราะว่าหนึ่งคือการที่เปลี่ยนทางน้ำมันยากมาก
ตกลงได้ไหม
จริงแล้วพอหลังจากนั้นผมเจอทางมูลที่แม่ฟ้าหลวงฮะ
คือผมคุยไอเดียนี้กับท่านท่านบอกว่า
ต้องการจะบล็อกเปลี่ยนทางน้ำไหน บอกเลย เดี๋ยวเขาจะบายพาสให้
เวลาเราพูดถึงบอกว่าเปลี่ยนทางน้ำผันน้ำทำสะพานข้ามเนี่ย

คือเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้
อยเปอร์เซ็นต์ฮะ โอ้โหไม่ ง่ายฮะ ไม่ง่ายครับ ไม่ ง่ายเรานึกว่าแบบเรามันง่ายๆนะเออคงเป็นลำธาร เล็กๆละ มั้งแบบ เอาอะไรไปลองแล้วมันก็แบบยกไป นิดเดียว

ก็คือเออตอนนี้ที่เขาทำคือบล็อกฝาย สร้างฝายแล้วต่อท่อบายพาส
ให้มันข้ามไปเลยข้ามโพงรอยแตกไปหรือว่าถ้าเป็นหลุมยุบที่น้ำไหลลงเนี่ย
เราต้องเปลี่ยนทางต้องอัดให้มันแน่นไม่ให้น้ำซึมลง แล้วก็พอน้ำขังแล้วสูบมันออก
น้ำขังอยู่ในชามแล้วใช้เครื่องสูบสูบออกผันมันออกไปนี่
นี่คือการความอาทหารมากที่ต้องต้องสู้กับธรรมชาติให้ได้

อาจารย์ถ้าฝนตกสมมุตินะคะสมมุติว่าทั้งสองท่านเนี่ยคือเบี่ยงทางน้ำไม่ว่าจะเป็น
ทำสะพานหรือเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่สมมุติทำได้แล้วแต่เมื่อฝนตกลงมามีผลไหมคะว่าที่เราทำไว้มันไม่พอ หรือว่าถ้าใช้ก็คือใช้ได้แล้ว
เมตร ทำเผื่อไว้ ทำเผื่อไว้แล้วนะครับ
อาจารย์ใช้คนเยอะไหมคะ เออมหาศาล เรามีเรามีทีม

โอ้ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะอาจารย์ เออคือก็มีนะเราเราได้รับความกรุณาจากบริษัท
อย่างเช่นเชฟรอนกับปตทให้ท่อมา
เป็น สองพันสี่ร้อย เมตร
เราก็ทำเป็นบายพาสประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดท่อนเจ็ด เจ็ดสาย
สายละประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ
คือหนึ่งก็สำรวจอย่างที่ว่าเนี่ยไปไปสำรวจหาจุดที่มันน้ำมุด
โพงถ้ำรอยแตกที่คาดว่าจะ
ดูว่าน้ำไหลอันนี้สองเราใช้วิชาการช่วย
อย่างกรมชนก็มาช่วยดูเรื่องของอัตราการไหลของน้ำ
สมมุติน้ำไหลจากตรงนี้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไปถึงตรงนั้นมาเหลือสามสิบ
แล้วก็วัดเป็นระยะมันหายตรงนี้เท่าไหร่เราวัดไปเรื่อย
เราก็รู้รู้ว่าตรงไหนมัน

หนึ่งก็คือสร้างฝ่ายปุ๊บดักแล้วก็เอาใช้ท่อ ผ่านน้ำข้ามจุดที่มุดนะ
ได้ผลมากภายในไม่กี่ชั่วโมงน้ำที่เคยไหลตรงนั้นแห้ง
แล้วสองวันนี้เสร็จเพราะว่าประชาชนมาช่วยกันอย่างเหลือเชื่อ
จะบอกว่าไม่ใช่ดุ่มเข้าไปแล้วก็แบบไม่ใช่
คือต้องรู้ชั้นหินรู้ทางน้ำรู้เทคโนโลยี
และที่สำคัญเป็นพันคนนะคะที่ช่วยใช่ไหม
ช่วงการสำรวจอย่างเดียวช่วงประมาณกิโลเนี่ย
ใช้เวลาชั่วโมงกว่าปีนป่ายตามน้ำบ้างมันไม่ใช่เดินทางเรียบ

โอเคอยู่ เป็นห่วงเพราะว่าแต่ละท่านนี่เดินมานึงไม่รู้กี่กิโลเลย

แล้วเวลาฝนตกมีผลยังไงคะ
ที่เราได้ข่าวมาก็หลังจากช่วงที่ฝนตก
ประมาณสักสามชั่วโมงฮะมีฝ่ายบางส่วน

ช่วงน่าจะเป็นวันแรกที่เริ่มเอาเด็กออกมา
คือตอนนั้นเราสามารถผันน้ำออกได้เยอะแล้ว
แล้วก็ปริมาณน้ำไหลเข้าสามารถควบคุมควบคุมได้

ค่ะ มี นะฮะ ทีม ซิลก็เลยเริ่มทำงานได้
คือด้านนอกถ้ำก็พยายามไม่ให้น้ำเข้าถ้ำ

เล่าให้ฟังหน่อยค่ะคนที่ต้องทำงานควบคู่กันไป
ตั้งแต่ทุกส่วนมีผลหมด
โดยเฉพาะตัวที่อยู่ในถ้ำ

แล้วก็หน้าถ้ำสู่บาดานด้วย
แล้วก็ตัวที่มันเป็น
ที่เกี่ยวข้องกับด้านหน้า การลดน้ำโดยส่วนหน้านะ
ตรงนั้นชัดเจนว่ามันใช่เพราะว่าคืนก่อนวันที่ยี่สิบเก้าน้ำมันไม่ได้ผุดมาเลย
ก็คือวันยี่สิบเก้าวันสักสองสามทุ่มน้ำมันผุด

ญานาคครับซุปเปอร์พญานาคสุดยอดมาก โหใหญ่มาก โอ้โหนั้นช่วยลดลดน้ำ
ส่วนนั้นจะเยอะมากเลยนะ คุณอนุกูลก็ก็จะเห็นได้ว่า

พญานาคนี่ช่วยได้มากมายเหลือเกิน
เพราะว่าตัวส่วนของน้ำใต้ดินในตัวถ้ำนี้ฮะ

มันจะถูกดินกบไว้ซึ่งมันอั้น

เพราะฉะนั้นพอเอาแม็กโคลไปจกออก
ไปขุดออกนะฮะเพื่อขยายเปิดทางปุ๊บ

แล้วก็พญานาคจุ่มดูดสูบ

เร็วมากครับเร็วมาก ช่วยได้เยอะมาก ช่วยได้เยอะ อันนี้ยืนยันว่า

โดยตรงคือลักษณะการ
การไหลของน้ำเนี่ยมันจะไหลได้ต่อเมื่อมันมีความสูง

เขาเรียกถ้ามีเบเรหรือระดับพื้นฐานเนี่ย

การที่เราสูบลดระดับพื้นฐานได้มากเนี่ย
มันจะทำให้ตรงนี้ไหลมาเร็วขึ้น

จะมีโครงสร้างถ้ำที่เรายังไม่เจอ

พอเราสูบจากด้านหน้าที่ระดับต่ำสุดฮะ
แรงโน้มถ่วงโลกมันจะดึงน้ำจากส่วนในออกมาด้วย

คุณผู้ชมคะมีอีกตั้งมีอีกตั้งหลายอย่าง
จะใช้คำว่าอะไรจะบอกว่ามันมากมากมากมาก

โดยเฉพาะอันนี้เขาเมาส์นอกรอบกัน เทคโนโลยีที่มีเท่าที่จะคิดได้และขนย้ายไปทัน
คำถามคือว่าเขาเห็นอะไรกันบ้างคะ

ต่างชาติเอามาช่วยแล้วได้ใช้งานจริง

เรายังไม่ค่อยได้เจาะกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงแล้วคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยไปรวมตัวกันที่นั่นจำนวนมากนะคะ
แต่อาจจะไม่ได้รับการพูดถึงซะทั้งหมดเพราะว่าคือเนื้อหาข่าวมันไปเร็วค่ะ
การจะครอบคลุมคนทุกหน่วยงานทุกผู้ทุกคนเนี่ยลำบากนะคะ
แต่ว่าก็ฟังจากแขกรับเชิญแต่ละท่านนอกรอบค่ะ
คนนั้นเพื่อนคนนั้นคนนั้นเพื่อนคนนี้คนนี้เพื่อนไปทำงานตัวเองกลับมาเล่าบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะบอกว่าศูนย์รวมเทคโนโลยีเลยสุดไปเลยจ้าใช่ไหมคะ

ถ้าคุณอีลอนมาก็คงสุดไปเลยแล้วล่ะใช่ไหมคะคุยอะไรกันบ้างคะ

ไงคะเขายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับที่จะ ป้องกันน้ำเข้า แล้ว ให้เด็กใส่ถังถังถังอากาศอยู่ข้างในแล้วก็ลากออกมาค่ะ ค่ะ
ตัวแคปซูลฉุกเฉินนะครับเอามาด้วย ครับ
สมมุติดิฉันลองใช้อารมณ์แบบรอติดตามผลงานเขามาตลอด
เขาอุตส่าหประดิษฐ์ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเอามาให้คำถามคือทำไมเราไม่ใช้คะ
ที่ไม่ใช้เพราะว่าในหลักการของการกู้ภัยสากลนะฮะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่เราไม่เคยใช้มาก่อน จะมีกฎห้าม
ห้ามใช้เพราะมันจะเพิ่มความเสี่ยงในการทำงาน
ยกตัวอย่าง เวลาเขามาเวลาเขามาถึงฮะเขาเอาแคปซูลมาให้ แล้วมันเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเอาเด็กออกห้าคนสุดท้าย ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งวิธีการทำงานสองวันก่อนหน้านี้ มันมีกระบวนการซึ่งมันมีการลองผิดลองถูกมีการวางแผนมาอย่างดีแล้ว
วางแผนลดความเสี่ยงมาหมดแล้ว พอเครื่องมือใหม่ตัวใหม่มานะฮะทีมที่ทำเข้าไปทำงานเนี่ยไม่เคยใช้เครื่องมือพวกนี้ ค่ะ อ๋
เพราะฉะนั้นเวลามันไม่เกิดความชำนาญในการใช้งานความเสี่ยงในการปฏิบัติภารกิจมันก็จะเพิ่มขึ้นทันที
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อในตัวเขาเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งของที่เขานำมาไม่เกี่ยว วิธีปฏิบัติของการ กู้ภัย ไม่เกี่ยวครับ วิธีปฏิบัติความเสี่ยง
ไม่ว่าใคร ก็แล้วแต่ ซึ่งเขาก็เข้าใจต่อการกู้ภัยถูกต้อง
ถูกต้องครับ มันเป็นหลักการสากล ว่า ไม่ได้เลือกใช้
ใช่ครับ อาจารย์อาจารย์ไปเจออะไรน่าตื่นเต้นบ้างคะเทคโนโลยีไหนบ้างอาจารย์
อันนี้เป็นการระดมหรือว่างานนี้
นักธรณีนักธรณีฟิสิกส์มารวมกันมากที่สุดในประเทศไทยเลย

สิ่งที่ไม่เคยทดลองก็ทดลองอย่างเช่น
อย่างเช่นจะหาตำแหน่งที่เด็กอยู่
เพราะว่าจากแผนผังถ้ำเนี่ยเป็นเส้นเล็ก
ถ้าไปทาบบนแผนที่ที่มีความสูงตั้งหลายร้อยเมตร

เพราะฉะนั้นเราก็เลยทดลองใช้อย่างเช่น

มีของกรมไฟฟ้าของกรมทรัพย์อะไรหลายทุกคนมาช่วยกัน

ที่สำคัญมันต้องหาแหล่งสั่นสะเทือน

เราก็ไปขอให้ทางซิล
เอาถังถังออกซิเจนไปเคาะ

ทีนี้ทีนี้คือถ้ามันคลื่นมันถึงเนี่ย

คำนวณทิศทางคำนวณความเร็วได้
ก็จะ pinpoint ได้เลยว่า

แต่บังเอิญคลื่นที่เอา
ที่เราทำได้มันเบามาก

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นวิธีการที่เราพยายามแล้วล่ะ

ช่วยแต่มันเนื่องจากเขาคงเอาที่เรียกว่าจุด

กลัวจะเสี่ยงด้วยก็เลยต้องหยุดแค่นั้น
อาจารย์แล้วที่มันเคยมีข่าวออกมาในระหว่างที่มีการกู้ภัยเนี่ยนะคะ

สแกนผ่านชั้นหินหนาได้อะไร

คือตอนนี้สิ่งที่ทำเรามีธรณีฟิสิกส์อยู่สองตัว

เราจะปล่อยกระแสฟ้าลงไปใต้ดินหลังคาถ้ำบ้างข้างถ้ำบ้าง

แล้วก็จะวัดความต้านทานแต่ละแต่ละความลึก
แล้วก็พอตออกมาเป็นสองมิติสามมิติ

แล้วก็จะประมาณว่าตรงไหนมีโพรงอันนี้ก็ช่วยได้แต่บังเอิญมันไม่ลึกมาก

แล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงออกไปแล้วก็มีตัวรับ

ซึ่งตัวหลังนี่มันทำยากเพราะว่าหินปูนมีโพรงเยอะ

คลื่นต่างมันจะถูกถูกดูดกลืนไปหมดเลย
แล้วตกลงมันมีเทคโนโลยีที่แบบคือส่องลงมาจากดาวเทียมวืบสแกนผ่านชั้นหินที่หนาแค่ไหนก็แล้วแต่วืดลงไปได้ไหมคะอาจารย์ จี พี อาร์ จี พี อาร์ ฮะ
แต่ว่า จริงไม่ได้ใช้แต่จริงมันไม่ลึก ได้ใช้ไหม

เป็นระบบ จี พี อาร์ ก็คือมันมันส่งเรดาร์
ลงไปใต้พื้นเพื่อดูว่ามีโพรงไหมนะครับ
ซึ่งมันมันจะอย่างชั้นหินของเรามันค่อนข้างหนา
ซึ่งทางวิศวกรเขายืนยันมาว่าการที่สแกนลงไปลึกที่ระดับ ห้าร้อย เมตร
เทคโนโลยีที่มีเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องของความลึก
ว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้เหมาะไม่เหมาะแค่นั้นเอง

เราเรียกว่าเป็นเครื่อง Leica Scanner
ซึ่ง เขาจะทำสแกนโถงถ้ำเพื่อหาตำแหน่งโลเขตที่เด็กอยู่
หมายความว่าต้องมีการสำรวจจากปากถ้ำเข้าไปแล้วก็มีการเอาไปตั้ง
ว่ามันมีความต่างระดับเท่าไหร่เพื่อคำนวณโคดิเนต

คือ เรื่องมันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ ใช่ เรื่องเวลา
ขอสุดท้ายค่ะเริ่มที่คุณอนุกูลก่อนค่ะ
สิ่งที่รู้สึกว่าอยากจะพูดที่สุด

คือเรื่องอะไรคะหนึ่งนาที เอ่อจ
จริงแล้วเรื่องของ เคสฉุกเฉินแบบนี้นะฮะ

เพราะว่าในการทำงานกับธรรมชาติ

เมื่อไหร่ที่เรามีการทำงานโดย
ไม่ได้ใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะฮะ มันจะส่งผลถึงเรื่องของความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น
หรือว่าปฏิบัติการที่ มันเกิดความล้มเหลว ซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีการปรับ โครงสร้างการทำงาน
เหตุฉุกเฉินแบบนี้ให้มีทีมผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าทีมที่จะคอยให้คำตอบในส่วนของ command ให้มากขึ้น ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ภารกิจมันจบเร็วที่สุด
อาจารย์ขอกระชับค่ะอาจารย์คิดว่าสิบกว่าวันนี้ยังไงคะ
คือเรื่องเรื่องถ้ำเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่หลายคนอยากไปเที่ยว
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของอันตราย
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยคือเราต้องมีการจัดการที่ถูกต้อง
โดยเฉพาะการสำรวจถ้ำที่เขาเปิดท่องเที่ยวหรือถ้ำที่เปิดแล้วเนี่ยให้เป็นทางวิทยาศาสตร์
มีการสำรวจ โถงถ้ำกว้างยาวเท่าไหร่มี อันตรายตรงไหน มีความบอบบางตรงไหน อืม ค่ะ
แล้วก็มาแยกแยะวิเคราะห์ว่าถ้ำนี้ควรจะเปิดหรือไม่

ควรจะเอาไว้สำหรับวิจัยหรือไม่ถ้าจะเปิดเปิดจะได้ทั้งหมดทุกถ้ำหรือไม่ อ่า
ใช่ไหมถ้าถ้าบางบางท่านมันเปิดเฉพาะบางส่วน ส่วนที่เหลือปิด
แล้วก็จะต้องมีการทำทางเดินที่ถูกต้องเหมาะสมมีระบบ
ดิฉันรู้เลยคนแรกที่จะไปหลังเปิดถ้ำหลวงคือใคร
หมดเวลาของรายการค่ะ

คุณอนุกูลไม่เคยมารายการเรานะคะคุณผู้ชมไม่เคยโฟนอินด้วย
แต่ว่าได้คุยกันนอกรอบตอนไม่ใช่เวลารายการ
อย่างไรก็ขอบคุณทุกข้อมูลของทั้งสองท่านนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
ก็ยังตามเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักอยู่ค่ะ